คุณผู้ชมคะไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่กันหน่อย

อยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง

บรรยากาศสดที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งในขณะนี้

รวมถึงพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
เนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับที่ทั้งสี่คน
ไม่ว่าจะเป็นคุณกระติกคุณแซนคุณจ๊อปรวมไปถึงคุณปอน
ได้มาจำลองสถานการณ์บนเรือแล้ว
วันนี้นะครับได้ นำใบพัดของเรือนะครับที่ได้ถอดออกไปเนี่ย
มาประกอบกับเรือแล้วก็นำมาวิ่งตามเส้นทางจริง
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรือที่ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ได้นำมาวิ่งกำลังวิ่งผ่านมาตรงบริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเรืออยู่ทั้งหมดสามลำนะครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อสักครู่ได้การจำลองเส้นทางเดินหน้าไปยังมุ่งหน้าไปยังบริเวณสะพานพระราม
ไปสะพานพระรามแปดในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงขากลับนะฮะคุณ
ตามภาพเนี่ยจะสังเกตว่าเรือลำแรกนะครับที่มี พลตำรวจโท จิรพัฒน์ภูมิจิตร
อยู่บนเรือนะครับเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
มาดำเนินการ ขึ้นเรือด้วยตนเองนะฮะ
แล้วก็กำลังผ่านจุดเส้นทางที่ ที่เกิดเหตุอยู่นะฮะคุณผู้ชม
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา
ที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ลงพื้นที่
เพื่อทำการประกอบใบพัดเรือลำที่เกิดเหตุ
โดยก่อนหน้านี้ที่เคยถอดไปนำพิสูจน์ร่องรอย
เกี่ยวกับบาดแผลของนักแสดงนะครับว่ามีการเชื่อมโยงกันหรือไม่
วันนี้พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรเนี่ยได้เดินทางมา
ตรวจความพร้อมของเรือด้วยตัวเองนะฮะ
แล้วก็ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า

โดยเราก็ได้สอบถามว่าวันนี้นายโรเบิร์ต
ที่ยังไม่ได้ทำการจำลองสถานการณ์จริง

พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตก็ได้ให้ข้อมูลว่า

ก็คาดว่านายโรเบิร์ตวันนี้น่าจะไม่พร้อม
ก็เลยไม่ได้มาร่วมลงเรือในวันนี้ด้วยนะฮะ
แล้วก็วันนี้ครับคุณผู้ชมครับก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นหลายครั้งเลย
ไม่ว่าจะเป็นเมื่อช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมา
หลังจากเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนำเรือลงน้ำที่จะทดสอบ
ปรากฏว่า เจ้าหน้าที่ของอู่ต่อเรือเนี่ยได้เปลี่ยนใบพัดกลับด้านนะครับ
ทำให้จะต้องลากเรือไปเปลี่ยนใบพัดใหม่อีกครั้งกว่าหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
หลังจากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่นำใบพลัดเปลี่ยนเสร็จแล้วนะฮะ
เตรียมนำเรือลากลงน้ำสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็จะนำเรือออกมาขับวอร์มเครื่องนะฮะ
ปรากฏว่าหลังจากที่นำเรือมาวอร์มเครื่อง
เกิดอุปสรรคทำให้ใบพัดเรือเนี่ยหลุดออกจากตัวเรือนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องลากเรือเข้าฝั่ง
แล้วก็ตัดสินใจนำใบพัดเรือสำรอง
ที่ อยู่ในอู่นะฮะมาติดตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีจึงจะเสร็จสิ้นนะครับ
หลังจากเปลี่ยนใบพัดใหม่เสร็จเจ้าหน้าที่
ก็ขับเรือออกมาทดสอบนะครับ
แล้วก็ไปเทียบที่ท่าเรือ ท่าน้ำนน
เพื่อรับพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร
โดยในวันนี้นะครับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านเรือนะครับ
แล้วก็เทียบจุดความเร็วให้ใกล้เคียงที่สุด
เพื่อจำลองเหตุการณ์ให้เห็นภาพชัดที่สุด
เพื่อประกอบกับคำให้การของผู้ที่อยู่บนเรือทั้งห้าคนนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วส่วนบรรยากาศตอนนี้นะคุณผู้ชมทางเจ้าหน้าที่ก็
ได้ขับเรือวนอยู่บริเวณรอบๆท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ได้มีการขับเรือวนอยู่บริเวณนี้นะครับ
แล้วก็กระแสน้ำตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ากระแสน้ำ
ค่อนข้างที่จะไหลแรงแล้วก็ไหลเชี่ยว
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้ใช้เรือจำนวนสามลำนะครับขับวนอยู่
จุดที่ผมถ่ายทอดสัญญาณถ่ายทอดภาพให้กับคุณผู้ชมได้รับชมอยู่ตรงนี้
ก็จะค่อนข้างที่ โครงเคลงนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าทีมข่าวของเราอยู่บริเวณโป๊ะเรือ
ตอนนี้ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็น
เรือลำที่เกิดเหตุก็จะเป็นเรือลำแรกสุด

แล้วก็อีกสองลำก็เป็นทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ที่ขับตามประกบแล้วก็ใช้ในการบันทึกข้อมูลอยู่นะฮะ
ซึ่งตอนนี้เรือก็กำลังมุ่งหน้าไปยังบริเวณสะพานพระรามเจ็ดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
เดี๋ยวในช่วงนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นกันตอนนี้กันเลยนะฮะ
ซึ่งสำหรับความคืบหน้าทางคดีวันนี้นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ ผู้บัญชาการตำรวจผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
บอกว่าจะมีการแถลงความคืบหน้าคดีแต่ว่าตั้ง
ความคืบหน้าทางคดีหลังสองทุ่มตามกันต่อนะฮะ